ร้านต้มเลือดหมูแห่งนี้ก็ติดกล้องวงจรปิดไว้
เจ้าของร้านก็มาดูเหมือนทุกวันเอ๊ะมีขโมยขโจรอะไรหรือเปล่า

อะไรอะดอม
อ้าวดอมยังไงต่อล่ะฮึ
ดูอีกทีคุณผู้ชมลอยมาแบบนี้
คุณผู้ชมคิดว่าอะไรคนแมลงหรือสิ่งที่อธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้

นั่นน่ะอะไร อะไรมันลอยๆเลย เด็กหรือเปล่าอะ

เหตุเกิดใน ยี่สิบเก้า สิงหาคมตอน ห้าทุ่มสี่สิบนาทีแม่เกิดสะดึกเลยค่ะ

แล้วก็ปิดร้านกลับมาพักผ่อนที่บ้าน
ช่วงค่ำก่อนนอนเนี่ยนะเธอก็เปิดดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือเดี๋ยวนี้ไฮเทคไง
ความเรียบร้อยตามปกติมีใครมาขโมยอะไรหรือเปล่า แต่ในวันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบเก้า สิงหามันไม่ปกติแบบทุกวัน
เห็นแสงสีส้มผ่านกล้องไป
ทีแรกเธอก็นึกว่าเอ๊ะคนถือไฟฉายเดินผ่านหน้ากล้องหรือเปล่า
แต่ซูมดูดีไม่ใช่คนนี่
ไม่ใช่คนแล้วคืออะไรเธอหาคำตอบไม่ได้ครับก็เลยเอามาโพสต์ไว้
อยากรู้ความเห็นชาวเน็ตฮะ
แต่ระหว่างที่ทำคลิปเนี่ยเกิดเรื่องแปลกครับ

มีปัญหาที่กล่องเสียงแล้วล่ะเอา

ขณะที่เธอกำลังโหลดคลิปมาตัดต่อปรากฏว่า

เธอพูดในใจว่าไม่ได้ลบหลู่แค่ขออนุญาตลงคลิปก็เท่านั้นเอง
จากนั้นครับมือถือกลับมาใช้งานได้
ก็เลยมาโพสต์คลิปลงโซเชียลแบบนี้แหละ
มาถามความเห็นชาวเน็ตครับ

บางคนบอกลี้ลับแน่
มีดวงวิญญาณระบุเพศด้วยว่าเป็นผู้ชาย

บางคนบอกเป็นผีโพงผีโพงออกมาหาปลาหากบกินตอนกลางคืนครับ
บางคนบอกโอ๊ยอย่าเลอะเทอะไม่ใช่ผีคนนี่แหละ
ลักษณะเหมือนคนใส่ไฟฉายติดหัว ไอ้ไอ้ไฟส่องกบอะ อ่า
แล้วก็เดินผ่านกล้องไปนี่บางคนบอกแบบนั้น
ก็นี่ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าอ๋อเนี่ยก็คนวิ่งออกกำลังกายนั่นแหละ
แต่ว่าวิ่งออกกำลังกายตอนห้าทุ่มสี่สิบนาทีเลยนะ
ก็วิ่งดึกหน่อยนะเจ้าของคลิปครับ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นคนเดินผ่านด้วยอ้าวแล้วยังไงกันเนี่ย
บอกว่าตรงนั้นมันเป็นป่ากล้วย
แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ไฟปริศนาสีส้มมันคืออะไรครับ
นี่ขนาดคนไปบอกว่าให้เธอ ซูมดูนะ อืม
ก็บอกว่าพยายามซูมดูแบบสุดแล้ว
แล้วก็มีมาบอกว่าเนี่ยคนแก้ผ้าวิ่งเร็วมาก
มือถือบังหน้าแล้วแสงมันสะท้อน